หลังจากที่ผู้ประกอบการและชาวบ้านคัดค้าน
จนเจ้าหน้าที่ต้องหยุดการรื้อถอนนะครับ
ล่าสุดหลังจากที่ได้มีการเรียกประชุม

ก็ได้ประกาศให้เวลาเจ้าของที่มีรายชื่อ
ตามที่ถูกบังคับคดี สิบเก้า แห่ง

ภายในเวลา เจ็ด วันที่ภูทับเบิกนับจากนี้นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมาย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

เพื่อทำความเข้าใจและหารือร่วมกัน
กรณีปัญหาจากการลื้อถอนรีสอร์ท สิบเก้า แห่ง
ที่สารมีคำสั่งบังคับคดีแล้ว

ในการแก้ไขปัญหาการครอบครอง
และใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก

ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำหนังสือแจ้งไป

และเจ้าหน้าที่ชี้แจงข้อเรียกร้อง
ทั้ง ห้า ข้อที่ชาวบ้านได้ยื่นไว้

ก่อนที่นายบัณฑิตเทวีธิวารักษ์

จะยังคงเดินหน้าลื้อถอนรีสอร์ทต่อไป

จังหวัดได้มีการผ่อนปลนมาโดยตลอด

ได้เริ่มดำเนินการลื้อถอนเอง

จึงถือได้ว่าส่วนใหญ่มีความเข้าใจ
และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โดยหลังจากนี้จะให้เวลาชาวบ้านเจ็ดวัน

จากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดำเนินการลื้อถอน
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ภูทับเบิก เป็นสมบัติของประเทศชาติ

เป็นของคนไทยทั้งแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทย
สามารถที่จะขึ้นไปบนภูทับเบิก

ไปชมทัศนียภาพที่สวยงาม

พี่น้องภูทับเบิกก็ประกอบอยู่อาศัย

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังบานอำเภอลมเก่า
กล่าวว่าจะนำข้อสรุปจากที่ประชุมไปแจ้งให้กับชาวบ้านรับทราบ
โดยยอมรับว่ารู้สึกหมดความหวัง
เพราะหลายคนลงทุนกับการสร้างรีสอร์ท
และเป็นรายได้เลี้ยงดูครอบครัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยืนยันว่า
ในส่วนของสิ่งปลูกสร้างบนภูทับเบิก

อาจเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน

โดยไม่จำเป็นต้องรอการฟ้องร้องดำเนินคดี
ดารินหวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน